พรุ่งนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ในบริเวณตั้งแต่ตอนกลางจนถึงตอนล่างของประเทศไทย
ยังคงต้องติดตามสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่อง
รวมถึงคลื่นที่ยังคงมีโอกาสทำให้เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันนะครับ
เพราะว่าตอนนี้คลื่นยังคงแรงต่อเนื่องนะครับ
มีการเคลื่อนที่ข้ามมาบริเวณฝั่งแปซิฟิกเนี่ยนะครับ
แล้วก็เข้าสู่บริเวณศูนย์กลางของพายุที่ตอนนี้มีการก่อตัวขึ้นแล้วก็พัฒนาความเร็วลมต่อเนื่องนะครับ
แนวร่องฝนที่พาดผ่านบริเวณตอนกลางของจีนช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่เมืองไทยของเราฝนจะลดลงนะครับ
ดังนั้นโอกาสที่กระแสลมจะแรงแล้วก็ทำให้เกิดคลื่นสูงนั้นยังคงมีโอกาสสูงนะครับ
สีม่วงคือพื้นที่ที่ต้องระวังการออกเดินเรือนะครับ
ก็คือบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันตอนบนถึงตอนล่างนะครับ
แล้วก็มีในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกด้วยนะครับ
บางส่วนบางจุดฝนอาจยังคงตกแล้วก็ทำให้เกิดคลื่นสูงได้
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือในระยะวันสองวันนี้
ต้องติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่อง
ภาพรวมแล้วตั้งแต่เมื่อวานต่อเนื่องจนถึงวันนี้

สังเกตว่าสีเขียวส่วนใหญ่นั้นมีการไปกระจุกอยู่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
แล้วก็บริเวณพื้นที่ชายฝั่งอันดามันนะครับ
ทีนี้คำนวณต่อไปอีกห้าวันก็ยังคงเป็นจุดเดิมนะครับ
ดังนั้นภาคเหนือภาคอีสานในระยะนี้ฝนอาจจะน้อยหน่อย
แล้วก็ช่วงระยะเวลากลางวันที่นานก็จะทำให้แสงแดดนั้นสาดส่องเข้ามาบริเวณดังกล่าว
จึงทำให้อากาศนั้นร้อนเป็นพิเศษนะครับในระยะนี้
นี่คือการคาดการณ์การเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนหลังจากนี้เป็นต้นไป
สังเกตว่าในระยะนี้ยังคงไปกระจุกตัวบริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่างนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้สัปดาห์หน้านะครับภาคเหนือก็มีโอกาสที่จะได้เจอกับฝนที่จะตกลงมาเติมเต็มแหล่งน้ำต่างๆ
ที่ตอนนี้หลายคนกังวลเรื่องของสถานการณ์แรงนะครับยังคงต้องติดตามต่อไป
และทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ